มาต่อกันที่ฟุตบอลในบ้านเรากันบ้างนะคะ
วันนี้เกมไทยลีกมีการแข่งขันกันทั้งหมดสี่คู่ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะในงานแถลงข่าวความพร้อมสัญจรค่ะ
ก็ได้หยิบยกประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการที่สโมสร
อนุญาตให้นักเตะมาร่วมใช้งานในทีมชาตินะคะ
จัดขึ้นที่รังเย่าของทีมราชบุรีนะคะ

นายวรงทิวทัศน์นะคะเลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีก
ได้ขอความร่วมมือไปยังสโมสรในลีก
ในช่วงที่ทีมชาติไทยค่ะจะมีการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียนะคะว่าอยากจะให้ทุกสโมสรปล่อยตัวนักเตะมารับ
ใช้ทีมชาติ เพราะว่านี่ถือเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการที่จะทำให้วงการฟุตบอลไทยประสบความสำเร็จในระดับนานาชาตินั่นเองค่ะ สำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะ
จะมีการจับสลากกันในวันพุธที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
ส่วนเกมการแข่งขันนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เดือน
กันยายนเป็นต้นไปนะคะไปจนถึงมิถุนายนปีหน้านู้นเลยค่ะ ส่วนสี่คู่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้ที่มีแข่งขันกันนะคะ
และสองทุ่มคู่สุดท้ายค่ำคืนวันนี้นะคะ
ส่วนฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า วันนี้เป็นเกมนัดที่ สิบหก นะคะ

คู่สี่โมงครึ่งค่ะเป็นการเจอกันของกรมทางหลวง

ส่วนหกโมงครึ่งแข่งขันกันสองคู่นะคะ
มีสิงห์สมุทรสาครค่ะเจอกับมเกษมบัณฑิต
แล้วก็การท่าเรือนะคะเจอกับศรีสะเกดฟุตซอลคลับค่ะ